คณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมได้เสนอรายงานแผนปฏิรูปอำนาจหน้าที่ในการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และการบริหารงานบุคคลของตำรวจนะคะ
บอกว่าให้ขึ้นตรงกับกตรเพียงองค์กรเดียวเพื่อป้องกันการแทรกแซงจากการเมืองค่ะ
พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
เสนอรายงานแผนปฏิรูปของคณะกรรมาธิการต่อสภาปฏิรูปแห่งชาติเรื่องความเป็นอิสระการบริหารงานบุคคลของตำรวจจากการแทรกแซงทางการเมือง
ซึ่งเป็นปัญหาที่จำเป็นต้องปฏิรูปอย่างเร่งด่วนภายในหนึ่งปี
เนื่องจากเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะถูกแต่งตั้งจากบุคคลใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจทางการเมืองในขณะนั้นมาแทน

พร้อมได้ยกตัวอย่างนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่มีการแทรกแซงทำให้ตำรวจนั้นอ่อนแอ
มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการกำหนดนโยบายและแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ทำให้เกิดกระแสในโลกโซเชียลเป็นการเกลียดตำรวจเกิดขึ้นค่ะ
ดังนั้นนะคะแนวทางการปฏิรูปต้องปรับปรุงองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่
ให้กับคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากรต.
เป็นองค์กรบริหารงานด้านบุคคลของตำรวจเพียงองค์กรเดียวค่ะ
ขณะที่กตชมีหน้าที่เพียงกำหนดนโยบาย
เพื่อปราศจากการครอบงำจากฝ่ายการเมือง
สามารถอำนวยความยุติธรรมทางอาญาให้กับประชาชน
การแต่งตั้งเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล
เพื่อเรียกศรัทธาของประชาชนกลับคืนมาค่ะ